มาแล้วมาแล้วเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
ใช่ค่ะ นี่มูลค่าห้าร้อยบาทจ้า

วันนี้วันจันทร์ต้นสัปดาห์แบบนี้นี่เรามีมาแจกกันหนึ่งรางวัลนะ
คำถามอยู่ในช่วงนี้เลยคุณผู้ชมต้องดูแบบห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
คุณผู้ชมอย่าลืมตอบคำถามมาแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มาด้วย
แฮชแท็กเอาไว้นะฮะแต่ว่าเบอร์โทรคุณไม่ขึ้นหน้าจอนะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไว้ติดต่อกลับเผื่อท่านเป็นผู้โชคดี
วันนี้พาไปฟินกันหลายที่ คุณผู้ชมฮะไปนี่หินสามวานที่บึงกาฬ ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวหน้าฝนแบบนี้ก็สวยมากเออเดี๋ยวจะได้ดูกันนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะพาไปแวะกินขนมเส้นสดขนมจีนเส้นสดคุณ
ราดด้วยน้ำนัวกะปิปลาร้ามันฟินจริงๆฟินยังไงไปดูกันนะฮะ
โอ้โหมหัศจรรย์เมืองไทยมากเลยนะฮะกับนี่แหละครับ
หินสามวานยิ่งใหญ่อลังการนี่คุณดูสิสวยไหมมุมนี้
ใช่ ทีมข่าวของเรานะ บินพับพับพับตีปีกบินขึ้นไปถ่ายทำให้ดูเลยแบบนี้นะครับ
นี่ฮะหน้าฝนก็เที่ยวได้นะครับหินสามวานที่อยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวน
ป่าดงดิบกะลาป่าภูสิงและป่าดงสียำพู
ท้องที่บ้านโนนไซทองหมู่ที่ แปด ตำบลโคกล่องอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ

ช่วงนี้แม้ว่าฝนตกไม่ขาดสายแต่ว่าทางขึ้นชมหินสามวานที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
จริงแล้วเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวนำรถยนต์ส่วนตัวเข้าไปเด็ดขาดเลยจนกว่าถนนจะซ่อมเสร็จนะครับ
แต่ว่านักท่องเที่ยวสามารถไปได้แบบไหนรู้ไหมฮะมีสองทางเลือก

นำท่านปีนป่ายขึ้นไปแบบนี้
อาจจะเจออุปสรรคในการที่ท่านจะต้องช่วยเหลือกันและกัน
นี่ก็คือสักพักหนึ่งก็จะต้องไปดึง

จริงครับและอีกทางหนึ่งคือเดินเท้าขึ้นไป

ใครสนใจเที่ยวป่าหน้าฝนสอบถามไปก่อน
เจ้าหน้าที่เขาจะมีวันเวลากำหนดให้นะ
ว่าวันไหนขึ้นได้วันไหนขึ้นไม่ได้

ถ้าเกิดดิฉันจะเอารถส่วนตัวไปก็ไม่ได้เหรอ?
รถคุณรถเก๋งฮะมันขึ้นไปได้ ที่ไหนล่ะ อ๋อ

บอกเลยเผื่อใครจดไม่ทัน

สวยค่ะได้เห็นวิวธรรมชาติแบบนี้

ดิฉันจะพาไปบางคนบอกว่าเห็นแล้วเอ๊ะ

นี่ชองเกชอนชองเกชอนที่เกาหลีใต้หรือเปล่า

บ้านเราเลยอยู่ที่บ้านเราที่นครสวรรค์ค่ะ

นี่คือที่คลองยวนชวนรักนะคะ
มีปลาคาร์ฟหลายสายพันธุ์เป็นพันตัวเลยนะ

เหมือนชองเกชอนที่เกาหลีใต้เลย
เออซึ่งจริงนะตรงนี้มันเป็นคลองกลางเมืองเกาะยวน
เทศบาลนครสวรรค์เขาก็เปลี่ยนให้เป็นสวนสาธารณะไง

นี่ดูสิเด็กพาลูกหลานไป
แล้วก็ไปนั่งดูปลาคาร์ฟน้ำใสแบบนี้นะ
เนื้อที่ตรงนี้สามร้อยกว่าไร่
แล้วมีต้นไม้ใหญ่หลายชนิดมากค่ะ
ระยะทางโดยรอบสวนเนี่ยนะสองโลครึ่ง

แล้วคุณดูสิเห็นไหมเขามีแบบว่าศิลปะ
เนี่ยทาสีวาดภาพคือถ่ายรูปก็สวยค่ะ

เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวนครสวรรค์นะ

หิวหรือยังตอนนี้เที่ยงหกนาทีแล้วนะฮะ
ถ้าอยากจะกินขนมจีนเส้นสดต้องไปที่นี่
ขึ้นชื่อว่าเส้นสดก็คือทำสดทำใหม่เลย
นี่เอาขนมจีนออกมาราดด้วยน้ำกะปิปลาร้า
หลายคนอาจจะงงลาดกะปิปลาร้าเอานมจีนก่อนละกัน

นี่หนมจีนนะฮะก็ต้องทำเส้นสดแบบนี้ให้กินกันเลยนะฮะ
และที่สำคัญน้ำกะปิปลาร้าที่ราด
เป็นสูตรเด็ดจากถิ่นเรนูผู้ไทย
ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
ครับขนมจีนหรือข้าวปุ้นนะคุณนะข้าวปุ้นเนี่ยฮะ
ดั้งเดิมเป็นของคนอีสานนะในอดีตข้าวปุ้นใช้ตำครก
แต่ปัจจุบันใช้เครื่องบดสำเร็จรูปออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ
ยังคงใช้การบีบเส้นแบบสดด้วย
ด้วยการใช้แป้งข้าวเหนียวที่ผ่านการหมัก
นำมาบีบสดใส่ลงในน้ำร้อนน้ำร้อนน้ำร้อนแบบนี้
เมื่อเส้นลอยเป็นอันว่าสุกแล้วนะคุณนะ
ล้างซะหน่อยจนได้เส้นข้าวปุ้นคันสดนะครับ
สะอาดมีกลิ่นหอมรับประทานกับน้ำกะปิ
และน้ำปลาร้าปรุงสุกหรือว่าน้ำหนัวคุณ
ถ้าคุณยังไม่เคยลองทานกับน้ำนัวนะ

ทานเคียงกับผักสดหรือผักลวก

ใครสนใจก็ไปกันได้นะครับ
ที่ร้านข้าวปุ้นใต้ถุน
ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนั่นเองคุณ

โอ้โหพี่ทานเผื่อด้วยนะฮะหิวเลยเนี่ย
หิวค่ะหิวของจริงเลยนะ

ใช่ค่ะผักสดกรอบกับขนมจีนเส้นสดแบบนี้

มาถึงแล้วค่ะช่วงที่เราจะแจก
เพราะว่าคำถามของเราอยู่ในข่าวต่อไปนี้
เหรอฮะ ครับ พาไปดูเห็ดค่ะ แล้วเห็ดเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชม
เท่าหัวเด็กเนี่ยเห็นแบบนี้

คือเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนกับเส้นเลือดเห็นไหม
ตรงสีนั้นบางคนบอกว่าเหมือนกับเส้นเลือดในสมอง
มันเลยเหมือนสมองนะคุณ เห็บสมองคน ใช่ค่ะ

เดี๋ยวอะไรนะ เห็ดจาวมะพร้าวคุณ
จาวมะพร้าวมันเหมือนกับไอ้ตัวจาวที่อยู่ข้างในลูกมะพร้าว
คุณเคยกินไหมมันแต่เนี่ยเอาให้ดูค่ะ
ชาวบ้านคือเจ้าของบ้านนี่แหละเขาไปเจอว่ามันขึ้นอยู่ใต้ต้นกล้วย
ในสวนของชาวบ้านร่องไฮที่พยาวค่ะ
แล้วมีเพียบเลยนะมีเป็นสิบดอกอะ
ลวดลายก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้เลย
คือดอกเล็กดอกใหญ่มีหมดเนี่ยเขามาเปรียบเทียบกับหัวเด็กเห็นไหม
ครับ โอ้โห เท่าๆกันเลยค่ะ
เนี่ย โอ้โห คุณแม่เอามาเทียบกับหนูทำไมคะ มันใหญ่มันโต เออคุณจำได้หรือเปล่า
เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าชื่อเห็ดนี่ชื่ออะไรนะ โอ้จำได้สิเห็ดจาวมะพร้าว
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วลักษณะเด่นของเขาเนี่ยนะ พูดชัดเจนเลยจาวมะพร้าว
คือมันจะผุดมาเป็นทรงกลมดอกเห็ดผุดมาเป็นทรงกลมพอมันโตแล้วผิวมันก็จะปริแตกออก
พ่นสปอร์ฟุ้งกระจายเอาไปแพร่พันธุ์ต่อไปแบบนี้ค่ะ
หน้าตานี่มันแปลกนะไม่เคยเห็น

แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนนะ

ช่วงการเก็บเห็ดหน้าฝนแบบนี้นะครับ ใช่
มาถึงช่วงคำถามกันเลยดีกว่าฮะ
จริงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถามคุณผู้ชมแล้วมั้ง

คือถ้าเกิดอ่านข่าวแล้วย้ำอะไรอยู่ตรงนั้น

คำตอบจะเอามะพร้าวอย่างนี้ดีไหม

คำถามวันนี้แหละเห็ดรูปร่างคล้ายสมองคน

แล้วก็ส่งไลน์เข้ามาตอบกันหน่อย
แฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของท่านด้วย

ขอบคุณของขวัญพิเศษเซ็นทรัลกิฟต์การ์ดจากห้างเซ็นทรัล
เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีโอ้เนี่ย

แล้วถามมาหลายคำถามแล้วคุณผู้ชม
ทยอยกันแจกแบบนี้ทีละรางวัล

นี่คุณอริยาชอบแบบว่าเล็ง

ดิฉันไม่ได้เอาไปใช้แน่นอนให้คุณผู้ชมค่ะ

ส่งกันเข้ามาเยอะนะครับ
แล้วก็มีติดตามแบบนี้ให้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ
จะบอกว่าบางท่านถ้ายังไม่ได้อย่าท้อใจนะ

ต้องมีสักวันที่เป็นของท่าน